วันนี้มีเรื่องงูเงี้ยวเขี้ยวขอมาฝากคุณผู้ชมด้วย
เป็นงูจงอางเลื้อยเข้าไปที่ร้านขายโต๊ะม้าหินแล้วก็รูปปูนปั้นต่าง

แต่เขาเลื้อยเข้าไปและเจ้าหน้าที่จับได้ตรงไหนรู้ไหมคุณ

ใต้รูปปั้นพญานาคาราช

หนีจากใต้โต๊ะม้าหินไปตามที่ต่างซอกเยอะนะฮะ
เจ้าหน้าที่ก็พยายามแล้วครับที่จะหาตัวว่างูจงอางตัวนี้
ซึ่งมีขนาดยาวกว่าสามเมตรครึ่งเลื้อยไปอยู่ตรงไหนกันแน่
นี่เหตุการณ์เกิดขึ้นในร้านรูปปูนปั้นนะฮะ
ในตำบลอ่าวลึกเหนืออำเภออ่าวลึกจังหวัดกระบี่
เจ้าหน้าที่ก็ไปเลยนะฮะอุปกรณ์ครบมือเลย
ตามหากันอยู่นานงูไปอยู่ไหน
ท้ายที่สุดงูเข้าไปหลบอยู่ไหนรู้ไหมคุณ

คือเขาเลื้อยไปนะตามรูปปั้นต่าง
เลื้อยไปรูปปั้นม้าลายรูปปั้นไก่โต้ง

สุดท้ายไปอยู่ใต้รูปปั้นพญานาคาราช

แล้วงูจงอางตัวนี้ก็ชูคอแผ่แม่เบี้ย
สุดท้ายเจ้าหน้าที่ใช้เชือกคล้องคลอสำเร็จ
นำตัวใส่กระสอบไปปล่อยต่อไป
นี่แหละนัยยะของข่าวนี้
อยู่ที่การเลื้อยหลบไปอยู่ใต้รูปปั้นพญานาคาราช
แล้วก็รูปปั้นเขาก็เป็นพญานาคาราชแผ่แม่เบี้ยอยู่ใช่ไหม

ข่าวไม่ได้แจ้งมาว่าร้านนี้บ้านเลขที่เท่าไหร่